กันต่อกับข่าวนี้เลยนะคะ หลังจากที่น้องนิชา นิชาโตโน่นะคุณผู้ ชมค่ะ คุณ เออ
ก็ได้โพสต์นะคะว่ามีสาวนางหนึ่งต้องใช้คำนี้
ไปขอยืมเงินคนยืมสุ่มสี่สุ่มห้ามากมายค่ะ
ไปยืมดาราคนนึงค่ะคุณนุ่นละมิดาแม่ผินแม่แย้มไง
แฟนคุณหลุยไงแฟนคุณหลุยสก๊อต ยืมไม่เท่าไหร่หมื่นห้านะคะ
โอ้โหคุณนุ่นไม่เชื่อสิก็ทักทายกันไปนะคะ
แล้วก็ไล่ตามจับค่ะล่าสุดนะคะ
มิจฉาชีพคนดังกล่าวนะคะก็ได้ออกมาตอบกลับข้อความสาวนุ่น
การขอโทษพร้อมสารภาพบอกว่าที่หนูหลอกพี่เนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหมคะติดหนี้นอกระบบ
จึงเลือกใช้วิธีนี้เพื่อหาเงินนะคะพร้อมกับรับปากว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ขอบคุณพี่นุ่นด้วยนะคะที่ไม่ด่าหนูใช้คำหยาบคายค่ะ
หลังจากนี้นะคะก็ต้องระวังกันให้ดี
แต่น้องนิชาบอกว่าถ้ายังเจออีกแบบนี้อีก
จะไปแจ้งความจับนะคะแล้วก็ระวังด้วยมิจฉาชีพพวกนี้นะคะ

นี่แหละนะคนดังดารานะนะเออมีนี่แหละภัยนะ
ช่วงนี้มันภัยใกล้ตัวยิ่งขึ้นถ้าคนเอาไปแอบองแอบอ้างอะไรอย่างนี้ไม่ดี
จริงนะคะก็ดีนะบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐเอาไว้นะคะ